บิ๊กโจ๊กนำทีมแปดตำรวจเปิดเกมลุกสู้กฎหมาย
เพราะว่าเมื่อวานนี้ช่วงสายพอบิ๊กโจ๊กเปิดตัวทนายกระดูกเหล็ก
ทนายอนัญชัยไปเนี่ยนะคะก็มีการแถลงมีการตอบคำถามกับสื่อมวลชน
พอมาตอนเย็นไม่ใช่แค่บิ๊กโจ๊กกับทนายอนัญชัย
แต่มีแปดนายตำรวจที่เป็นลูกน้องบิ๊กโจ๊กเนี่ยมาร่วมในการแถลงข่าวด้วย
แปลว่าอะไรทนายอนัญชัยนี่รับดูแลให้ทั้งหมดเลยนะ
ทั้งส่วนคดีของทางบิ๊กโจ๊กที่ถูกค้นบ้านอย่างไม่เป็นธรรม
แล้วก็เรื่องของแปดนายตำรวจด้วยนะคะไล่เรียงไปเลยนะคะ
เมื่อวานนี้เนี่ยพอหลังจากที่ทนายอนัญชัยชายเดชได้รับมอบหมาย
มาทำหน้าที่เป็นทนายความส่วนตัวตอนสายไปที่สโมสรตำรวจก่อนหารือ
เกี่ยวกับการยื่นคำร้องขอสารเพื่อไต่สวนการละเมิดอำนาจของศาลอาญากรุงเทพใต้
กรณีมีการออกหมายจับ แปด นายตำรวจ การออกหมายค้นบ้านพักของเอ่อรองผบตร.
ก็คือบิ๊กโจ๊กเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า กันยาที่ผ่านมาค่ะ
แล้วก็มองว่าเป็นการขอหมายโดยมิชอบ เช่น อย่างคำขอหมายจับเนี่ย
ไม่มีการระบุยศหรือว่าตำแหน่งตำรวจทั้งแปดนายนะ
ส่วนคำขอหมายค้นเนี่ยก็ไม่ได้มีการแจ้งว่านี่เป็นที่พักของรองผบตร.
เชื่อว่าเรื่องนี้ทำเป็นขบวนการเพื่อปกปิดข้อได้จริงต่อศาล
แล้วก็มีกลุ่มที่พยายามใช้กฎหมายกันแกล้ง
คณะทำงานรวมถึงรองโจ๊กด้วยเอาฟังเสียงบิ๊กโจ๊กค่ะ
ทำไมไม่จับเขาตั้งแต่วันศุกร์เสาร์นะ ทำไมต้องมาจับที่บ้านผม นะเพราะรู้อยู่แล้วว่าอันเนี้ยมันคือบ้านผม ถูกไหม
ครับนะอ่าก็เลยมาออกหมายจับเพื่อจะมาจับตัวบุคคลตามหมายจับที่บ้านผม ท่านมองว่าการกระทำแบบนี้คือการกระทำผิดทำให้เรา แน่นอนอันนี้ผมพูดตะกาก็จะเห็นนะครับนะคือเรื่องนี้
ผมจะชี้ให้ฟังว่าเป็นการแบ่งงานกันทำนะเป็นตัวเป็นตัวการร่วมนะครับนะแล้วก็เป็นการปกปิดข้อเท็จจริงให้ศาล ทีนี้พอ ตอนสาย มีการแถ ลงข่าวแล้วเนี่ยนะคะช่วงเย็นห้าโมงเย็น ทนายอนันต์ชัยกับบิ๊กโจ๊กแล้วก็มีอีกแปดนายตำรวจที่ สารวัตร นนท์เนี่ย ทำไมไม่จับ เขาตั้งแต่ ทำไม ต้องมาจับ ที่บ้าน
ถูกออกหมายจับเนี่ยก็มาแถลงเห็นไหมคุณผู้ชมเราชี้ลูกศรทั้งหมดเนี่ย
เป็นรายชื่อที่ปรากฏออกมาว่าถูกออกหมายจับแล้วก็ได้รับการประกันตัวมาทั้งหมดแล้ว
นี่ยืนอยู่กันครบเลยนะคะก็จะขอสู้ตามกฎหมายทวงความเป็นธรรม
ตอนเย็นไปแถลงที่สำนักงานทนายอนัญชัยนะคะ
นี่ตรงลานจอดรถตรงข้ามกับสำนักงาน
ทีนี้หลังจากมอบหมายทนายอนัญชัยเนี่ยก็ สังเกตได้เลยจริงตั้งแต่ตอนสายแล้วนะ
คนตอบคำถามคือทนายอนัญชัยจะเป็นคนตอบ
มีบางช็อตที่บิ๊กโจ๊กบอกว่าอันนี้ผมขอพูดได้ไหม
คือหันไปหาใช่แล้วก็แบบขอตอบเองขอพูดเอง
คืออย่างนี้นะเท่าที่รู้จักกับทนายอนัญชัยเนี่ย
ท่านไม่อยากให้พูดเลยไม่อยากจะแถลงซะด้วยซ้ำ

อ่าใช่เพราะว่าคำพูดเนี่ยพอพูดตอนนี้มันมัดตัวนะ

ซึ่งจริงคือทางบิ๊กโจ๊กเป็นคนที่พูดอยู่แล้วไงถูกไหมเวลาที่สื่อถามอะไร
ไม่ว่าจะแบบโอ๊ยก่อนเข้าประชุมหลังเข้าประชุมท่านเป็นคนที่พูด

แต่ก็ยืนยันสั้นๆนะคะ ว่าพร้อมใช้ข้อกฎหมายต่อสู้เพื่อพิสูจน์ความจริง ส่วนใครทำผิดก็ต้องรับโทษ